มีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้สึกผีหรือคนมายืน
โทษทีดูกัญชามาด้วย
ก็เลย ยิ้มหน่อยยิ้ม
จริงๆอะงานเนี้ย มันเป็นงานแห่งความสุข ผมก็ยิ้มอยู่แล้ว
ผมดูดกัญชาไปด้วยเนี่ยมันก็เลยยิ้มเข้าไปใหญ่ถูกต้องไหมครับ ก็มันเป็นงานแห่งความสุขนะครับ
เป็นงานของพี่น้องเป็นงานของน้องชายกับน้องสาว
กัญชาจากน้ำเอ่ยนะผมบอกว่าดีมาก
รรณบุรีเนี่ยโอ้โห โคตรดีเลยว่ะ บ่ได้เกี่ยว
ก็ขอให้น้องมีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูดกัญชาก็ไปหาพี่ที่โต๊ะ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ